หากคุณกำลังมองหารถเช่าไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถตู้
หรือว่ารถหรูต่างประเทศรถยุโรปก็มีให้เช่าด้วย
รวมถึงหากคุณเป็นคนที่มีรถและอยากจะเข้าสู่ธุรกิจ

ไปติดตามเรื่องนี้จากคุณกนกรัฐโกวิชัยกันฮะ
รับส่งกุญแจรถแบบนี้
เป็นจุดเริ่มต้นของบริการรูปแบบใหม่
บริการรถเช่าและปล่อยเช่ารถ
ที่จะให้ค้นหาและเช่ารถใกล้บ้านในราคาถูก
สำหรับใครที่มีรถปล่อยทิ้งไว้โดยที่ไม่ได้ใช้งาน

เพราะนอกจากจะได้รับบริการที่เป็นธรรมแล้ว
ยังมีบริการเรื่องความปลอดภัยอีกด้วยค่ะ

ส่วนแรกคือผู้เช่าสามารถเข้ามาเลือกรถ
วันเวลาสถานที่แล้วกดยืนยัน
อีกส่วนคือผู้ปล่อยเช่าต้องกรอกข้อมูลรถ
กำหนดวันที่ให้เช่านัดเวลารับรถ
แต่ถ้าเจ้าของรถไม่สะดวกนำรถมาส่งให้กับผู้เช่า
ซึ่งผู้ปล่อยเช่ารถที่มาใช้บริการสี่ครั้งบอกว่า
นอกจากจะอุ่นใจในบริการแล้วยังสร้างรายได้อีกด้วย
ว่ามันไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันใช้อาจจะแค่อาทิตย์ละครั้งสองครั้งซึ่งอีกห้าวันปล่อยว่างมันมีค่าบำรุงรักษา
ค่าอะไรที่ค่อนข้างสูง เราก็ หารายได้ให้กับตัวรถมันเองนะฮะก็ปล่อยให้เช่าทางไดเมทเขาจะ มี
สกรีนประวัติของผู้ที่จะเช่าให้เรานะฮะว่า เขามีประวัติยังไงบ้างเคยเช่ามา กี่ครั้งแล้วอะไรประมาณนี้ครับก็ทำให้ผมสบายใจในส่วนหนึ่งได้นะ
ราคาสมเหตุสมผลไม่แพงจนเกินไป
ในขณะที่บริษัทอื่นเนี่ยราคาค่อนข้างจะแพงกว่าปกติ
ด้วยซ้ำประมาณเอาจริงๆถ้าเทียบกันประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท
เฟิร์สเช่าเพื่อที่จะไปเที่ยวกับเพื่อนเนี่ยสองวัน
เช้าวันที่สามเนี่ยเขาไม่คิดถือว่าเราเข้าใจว่า
วันที่สามผู้เช่าไม่ได้ใช้รถ
แล้วก็ตั้งใจมีความมีจุดประสงค์คือเพื่อที่จะคืนรถจริง
พอได้คุยกับเจ้าหน้าที่ได้คุยกับพนักงาน
ได้มากกว่าบริษัทอื่นแล้วก็ค่อนข้างตอบโจทย์สำหรับตัวผมเองด้วยครับ
จากจุดเริ่มต้นของการรับชมรายการจากฝรั่งเศส
ที่นำรถของคนที่ไม่ได้ใช้มาปล่อยเช่าเพื่อหารายได้เสริม
สะดวกสบายปลอดภัยราคาเป็นมิตรมีรถให้เลือกหลากหลาย
บริการด้วยหัวใจแล้ว เราพยายามที่จะหารถที่เหมาะสมกับคุณให้มากที่สุด นะครับ
คำว่าเหมาะสมของคุณคือ เอ่อสมมุติว่ารถที่จองมาไม่ว่างอย่างเงี้ยครับ เราก็ต้องรีบหาละรถอะไรที่มันเออพอ พอว่างให้ให้กับลูกค้าบ้างเงี้ยครับ
มีลูกค้ากลับมาเช่าซ้ำร้อยละ๓๐
สัดส่วนรายได้เจ้าของรถอยู่ที่ร้อยละเจ็ดสิบห้า
ส่วนผู้เช่าได้ราคาถูกกว่าท้องตลาดร้อยละยี่สิบ
ไม่ปรับราคาเพิ่มแม้อยู่ในช่วงเทศกาลหยุดยาว
ส่วนรถที่จะให้บริการต้องมีอายุไม่เกินเจ็ดปี
ระยะทางขับมาแล้วไม่เกิน สองแสน กิโลเมตร
ส่วนผู้ที่มาเช่าต้องมีเอกสารทั้งบัตรประชาชน
ใบขับขี่สำเนาทะเบียนบ้าน บัตรเครดิต และหลักฐานทางการทำงานค่ะ
กนกรัฐโกวิชัย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน